วันนี้วันที่ห้าจริงนับไปอีกห้าวันถึงกำหนดที่คุณทักษิณทวิตไว้
แล้วก็บอกเอาไว้ว่าจะกลับเมืองไทยวันที่สิบสิงหาคม
แต่ล่าสุดไม่กลับแล้วนะครับเลื่อนไปก่อนเพราะว่าคุณหมอนัดตรวจสุขภาพ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ครับคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
มีการโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์นะฮะคุณผู้ชมตอน แปดโมงห้าสิบห้า นาทีวันนี้บอกว่า
ผมขอเลื่อนวันเดินทางกลับไทยจากวันที่สิบออกไปอีกไม่เกินสองสัปดาห์
วันเวลาจะแจ้งอีกครั้งหมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ประเด็นที่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งก็มีการออกมาเปิดเผยในวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาครับ
บอกว่าวันนั้นเป็นวันเกิดคุณทักษิณแล้วก็บอกว่าคุณทักษิณจะกลับเมืองไทยวันที่สิบสิงหาคม
จะกลับไม่กลับจะเลื่อนไม่เลื่อนเพราะว่าจัดตั้งรัฐบาลก็ยังจัดตั้งไม่ได้

ชาวเน็ตก็เข้าไปทวิตไปคอมเมนต์กันเยอะนะฮะแน่นอนนะครับ
คุณจตุพรโคตรแม่นอะไรแบบนี้
เชื่อว่าคุณทักษิณน่าจะไม่กลับนะฮะ
บางคนก็คอมเมนต์ว่าโอ้โหนี่คือแบบอะไรเนี่ยนะฮะ
คือดิวไม่ลงตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
ขณะที่อดีตสอสออย่างคุณเจี๊ยบคุณอมรรัฐเนี่ยนะฮะ
เขาก็เป็นกรรมการบริหารพักเก้าไกลนะฮะ
ก็โพสต์ข้อความของคุณทักษิณพร้อมระบุว่า
อยากให้คุณทักษิณตรงไปตรงมาสักครั้งว่าข้อเท็จจริง
คือรอจัดตั้งรัฐบาลให้เสร็จใช่ไหมไม่ใช่หมอเรียกไปตรวจร่างกายใช่ไหม
แบบนี้นะฮะก็พอเดาทางกันออกนะครับ
ส่วนนายเศรษฐาทวีสินนะครับอีกหนึ่งคันดิเดตนายกของเพื่อไทยนะฮะ
ก็เคลื่อนไหวผ่านทางทวิตเตอร์เป็นครั้งแรก
หลังถูกโจมตีในประเด็นต่างมากมายครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะเนี่ยฮะ
ก็มีการทวิตนะฮะโดยบอกว่านี่ฮะนะทวิตแอดเนี่ยฮะที่เขาใช้อยู่เนี่ยนะที่ใช้อยู่เนี่ยที่ประจำเนี่ย
มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยแฮ็กทวิตเตอร์แอคเคาน์ของเขาไป
แล้วก็ทำการแก้ไขข้อความเดิมเพื่อเป็นการปลูกปั่นสร้างความเข้าใจผิดนะครับ
พร้อมยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนและดำเนินการทางกฎหมายนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองล่าสุดนะครับ